คุณผู้ชมครับไปเอาใจช่วยเจ้ากระเบนตัวนี้หน่อย
คือนักดำน้ำเขาไปดำน้ำอยู่กลางทะเลนะฮะที่พังงา
แล้วเขาก็ไปเจอกับกระเบนซึ่งมันโดนอวนเนี่ยรัดตัวเอาไว้จนเป็นแผลเลย
ซึ่งเขาก็ช่วยไม่ได้เขาก็เลยได้ภาพนี้มาใต้ท้องทะเลเอามาให้ดูกัน
คือจะไปช่วยมันมันก็ลำบากเพราะมันก็ไหว้หนีไปอะเนอะด้วยความเป็นปลานะคุณผู้ชม
เขาบอกว่าเป็นคลิปสุดสะเทือนใจอยากจะช่วยเชือกมันลัดแบบนี้

นี่เป็นคลิปของกระเบนราหูมหรือว่ากระเบนแมนต้าครับ
คลิปนี้นักดำน้ำเขาสามารถบันทึกเอาไว้ได้
แล้วก็โพสต์ในเฟซบุ๊คของคุณสุนทรเชิดนามนะครับ
โดยกระเบนราหูตัวนี้มีขนาดกว้างช่วงปีกนะประมาณสักสี่เมตรได้

เห็นไหมเนี่ยไหว้แบบดูแบบมีอำนาจมีพลังมากเลย
แต่ว่ามันเจอเชือกเส้นใหญ่ที่ชาวประมงเขาใช้เนี่ย
ประมาณสักยาวสิบเมตรได้ลัดตัวมันอยู่
เนี่ยขวางตัวอย่างนี้เลยอะนะฮะ
ทีนี้เนี่ยทำยังไงดีล่ะเชือกมันก็ลอยม้วนลักษณะคือมัดติดอยู่กับตัวมันทำให้หางของมันเนี่ยถูกเชือกถูไถไปมา
คุณสุนทรเชิดนามครับนักประดาน้ำนักดำน้ำทีมเที่ยวละไมเจ้าของคลิปนี้เขาบอกว่า
ระหว่างที่เขาดำน้ำกับเพื่อนลึกสักสิบเมตรได้
บริเวณเกาะบอนซึ่งอยู่ระหว่างเกาะตาชัยกับหมู่เกาะซีมิลัน
ของอำเภอคุระบุรีที่พังงาก็ไปเจอปลากระเบนราหูตัวนี้
ยเข้ามาใกล้ ไม่รู้มันมันต้องการจะขอความช่วยเหลือหรือเปล่า
มันเข้ามาใกล้เลยนะแล้วก็เห็นเลยว่ามันถูกเชือกรัดเอาไว้
แล้วก็มีบาดแผลคือสงสารจับใจแต่ช่วยไม่ได้
เพราะไม่มีอุปกรณ์มันต้องใช้มีดขนาดใหญ่ในการตัดเชือก
กว่าจะเถือเถือเชือกเส้นนี้ไม่ธรรมดานะกว่าจะขาดอะ
มันใช้เวลาแน่นะแล้วทุกคนก็ไม่ได้เอามีดดำน้ำลงไปด้วย
สุดท้ายแล้วคือก็ต้องกลับมาทำยังไงดีก็ได้แต่ได้แต่บันทึกภาพแล้วเอาไปโพสต์เอาไว้
เพื่อให้น่าจะมีหน่วยงานใดสักหน่วยงานหนึ่งเห็น
แล้วก็ลงไปช่วยมันได้ไหมเพื่อให้มันรอดพ้นจากเชือกอันนี้
เพราะไม่รู้จะช่วยยังไงได้นะครับสงสารเหลือเกินหางขาดไปแล้ว
โอ้ยเห็นใจมันอะสงสารเป็นแผลเลยอะ